ไปต่ออีกข่าวคุณเมื่อวานนี้วันที่หนึ่งสิงหาคม
หลายคนเฝ้ารอวันนี้ใจจดใจจ่อเลยทีเดียว

แต่คุณหนุ่มกัญชัยนี้ยืดได้ทุกงวดเลยนะจริง
เพราะเขามีแม่หมอส่วนตัวค่ะคุณผู้ชม
แม่หมอที่ว่านี่ไม่ใช่ใครลูกสาวตัวน้อยน้องมายูนั่นเองค่ะ

หน่อยจะติดทองให้แล้วนะน้องมายูน

ไม่ได้แล้วนะเขาบอกว่ากลายเป็นแม่หมอตัวจิ๋ว
ที่หลายคนเฝ้ารอในช่วงฤดูหวยออกว่าอย่างนั้นนะคะ
สำหรับลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของคุณพ่อคุณแม่

เขาว่างั้นเรื่องตัวเลขเนี่ยต้องถามน้องนะฮะ

เอาจริงน้องเขาโพสต์ท่าถ่ายรูปเฉยตามภาษาเด็ก

นี่แหละที่มาตีเลขกันเอาเอง นี่ดูปาก
ดูปาก เออดูปากหน่อยพูดอะไรอะ

ต้องบอกว่าดวงเฮงยิ่งกว่านะป้าป่ากัญชัยเนี่ย
ติดต่อกันมาหลายงวดแล้วนะคุณถูก
ถูกได้เงินนะไม่ใช่ถูกกินนะ คุณถ้าฟังพี่หนุ่มกรรชัยในรายการข่าวใส่ไข่อะ โอ้โหแทบทุกงวดเลยนะ เออ ใช่ ใช่ไหม ไม่เว้นกระ
งวดล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะคุณหนุ่มกัญชัย

ทีเดียวอย่างคุณใบตองบอกเมื่อครู่น้องใบเอ่อ
ตีเป็นเลขห้านะฮะยังไงก็ตามคุณพ่อหนุ่มบอกว่า
จริงไม่ได้สนับสนุนให้ลูกสาวมาทางด้านนี้นะ
เพราะจริงคือเจตนาเริ่มแรกอยากทำเป็นสีสันให้กับครอบครัว

ตลกแต่มาจนทุกวันนี้ค่ะ
หลายต่อหลายคนด้านเฝ้ารอเลขเด็ดจากน้องมายู

กลัวว่าจะมีกระแสไม่ดีเกิดขึ้นในอนาคตเหมือนกันค่ะ

คือจริงแล้วมันเป็นความบังเอิญมากกว่าอะไรอย่างนี้
จริงแล้วก็พยายามไม่ค่อยอยากจะ

เพราะเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องที่มันความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะ
ก็กลัวเหมือนกันว่าคนจะไปหลงงมงายอะไรอย่างนี้
แล้วก็แบบมารอเลขจากมายูอะไรอย่างนี้

ถ้าเกิดว่าเขาไปซื้อแล้วเขาเสียเงินขึ้นมาเนี่ยมันไม่ดีไง
เอาจริงเราไม่ค่อยสนับสนุน
ก็จะบอกกับเมย์ตลอดว่าอย่าไปลงนะ

สามสอง อะไรอย่างเงี้ยคือแบบ

วันเกิดที่ผ่านมาเมื่อช่วงกลางเดือนที่ผ่านมา

ก็โอเคฮะโอเคแฮปปี้ดี
ก็ถ้าเกิดขอได้คงแบบไม่อยากให้ไม่อยากเจ็บไม่อยากป่วยอะไรอย่างนี้นะฮะ

แต่ถ้าเกิดว่างวดไหนที่แบบผิดอะ

จริงแล้วหลายคนคุณเขาบอกว่าเด็กจะให้โชค

โชคดีดวงดีเรื่องดีเข้ามาในชีวิตตลอดเลยนะคะ
ถือว่าลูกเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นแบบ

เป็นของขวัญแล้วก็เป็นของขวัญวันเกิดพี่หนุ่มด้วยที่เขาให้มานะจ๊ะ